คุณผู้ชมคะจากสาเหตุด้วยเงินจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องชายลวงพี่ชายแท้ของตัวเอง
มายิงทิ้งกะว่าจะฆ่าล้างหนี้อะ โอ้โหแล้วพี่ชายบอกว่า
คือน้องเคยมาปรึกษาว่าน้องมีปัญหาเรื่องเงิน
พี่ชายเอารถของตัวเองไปตึ้งได้เงินมาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทให้น้องชายไปเลยนะ
แล้วพี่น้องคู่นี้เขาสนิทเขารักกันมากนะ
ปรากฏว่าน้องชายไม่ยอมใช้หนี้ ทางเจ้าหนี้ก็ทวงมาที่พี่ชาย
กับแฟนพี่ชายครับทีนี้ก็เลยทวงถามไปที่น้องชายว่าทำไมไม่จ่ายเงินไม่จ่ายหนี้
น้องชายเลยลวงว่ามาเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้พานั่งรถไปด้วยกัน
แล้วก็ยิงใส่พี่ชายอะกะจะฆ่าพี่ให้ตายแต่โชคดีพี่ไม่ตายนะคะอ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสพคลองกิวจังหวัดชนบุรี
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบริษัท
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนเนี่ยเข้าที่ไทยทอยกระสุนฝังใน
แต่เลือดเนี่ยไหลเต็มเลยกู้ภัยกู้ชีพก็ต้องช่วยประถมพยาบาลกันก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึงอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
โชคดีมากคือกระสุนไม่โดนจุดสำคัญโอ้โหนายมนัสวีเลยบอกว่าอ๋อ
คนที่ยิงผมครับน้องชายแท้ของผมเองลวงผมมาหวังจะยิงผม
เพื่อล้างหนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท เราส่งคุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับคุณนกเป็นนามสมมุตินะคะแฟนสาวของพี่ชายที่ถูกยิงอะค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่า ตัวนายมนัสวีอะ
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกับน้องชายมาก่อนเลยนะจริงแล้วทั้งคู่เขารักกันดีมาก
ช่วยเหลือกันมาตลอดแต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตัวน้องชายมีปัญหาทางการเงินมาขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย
พี่ชายก็ใจดีเอารถของตัวเองไปเข้าไฟแนนซ์เอาเงินออกมาให้น้องหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
พอน้องชายได้เงินไปน้องชายไม่ยอมใช้หนี้
ก็ผิดนัดชำระเงินอยู่บ่อยอะสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ก็เลยโทรศัพท์ไปทวงหนี้
ทวงที่พี่ชายแล้วก็ทวงที่เธอเป็นแฟนของพี่ชายอะค่ะทวงบ่อยมากจนเธอบอกว่ามันไม่โอเค
ที่ต้องมารับโทรศัพท์ทวงหนี้ซึ่งไม่ใช่หนี้ของตัวเองเป็นหนี้ของเนี่ยน้องชายแฟนนะคะ
ก็เลยไปทวงถามแต่พอถามไปเอาน้องชายก็หงุดหงิดบ้างไม่พอใจบ้าง
วันเกิดเหตุน้องชายนัดพี่ชายบอกว่าหาเงินมาคืนให้ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปเอาเงินกัน
ก็เนี่ยเดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันนะก็เลยขับรถเก่งกันไปบอกว่าจะไปเอาเงินที่บ้านแม่ยาย
ตัวพี่ชายเป็นคนขับรถนะคะน้องชายนั่งเบาะด้านหน้าข้างคนขับอะค่ะ
ระหว่างที่อยู่ในรถพี่น้องเขาก็คุยกันไปเรื่อย
พอไปถึงที่หมายน้องชายบอกว่ารออยู่ในรถก่อนเดี๋ยวแม่ยายจะเอาเงินมาให้
ทั้งคู่ก็อยู่ในรถทั้งตัวพี่ชายแล้วก็แฟนสาวอะนะ
จังหวะที่นั่งรออยู่ในรถตัวพี่ชายเล่นเกมจากโทรศัพท์มือถือเพื่อฆ่าเวลาค่ะ
ก็นั่งแบบเบี่ยงตัวไปทางขวานิดนึงจังหวะนั้นน้องชายอาศัยจังหวะที่พี่ชายเผลอ
ชักปืนจุดสามแปดจ่อยิงไปที่หัวพี่ครับแต่กระสุนพลาดไปโดนต้นคอค่ะ
พี่ชายก็กระเสือกกระสนหนีออกมาจากรถน้องชายดึงเสื้อพี่ชายไม่ให้ลงจากรถ
พี่ชายก็กระเสือกกระสนดิ้นจนสลัดหลุด เปิดประตูรถคลานหนีออกมาจากรถ
น้องชายตามออกไป ตามออกไปกลางถนนดึงกลับเข้ามาในรถอะ
พี่ชายคลานไปตามถนนไปริมพงหญ้าเลือดเต็มตัวเลยโชคดีมีคนเขาขับรถสวนมา

น้องชายพอเห็นว่าอ้าวมีคนเห็นกลับขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุนะคะตัวพี่ชายที่ถูกยิงอะก็บอกว่าบอกกับแฟนสาวอะนะ
บอกเลยว่าโอ้โห โชคดีนะ ที่รอดชีวิต
แต่สิ่งที่จะจำไปจนวันตายเลยก็คือสายตาและสีหน้าของน้องชาย
ตอนที่น้องชายเอาปืนมายิงเนี่ยแววตาสีหน้าของน้องมันน่ากลัวมาก
ไม่คิดเลยว่าน้องชายแท้จะมาฆ่าพี่ชายได้ลงคอเพียงเพราะเงินแค่นี้
ตัวแฟนสาวของคนที่ถูกยิงอะนะคะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุสองวัน
ตัวน้องชายเนี่ยก็มาเดินวนเวียนอยู่แถวบ้านอะ
แล้วก็มาออกอุบายว่าเนี่ยมีงูเข้ามาในห้อง
บอกให้พี่ชายกับแฟนสาวไปดูให้หน่อยแฟนสาวก็เลยบอกว่า
ไม่แน่ใจเนอะว่าจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับน้องชายตั้งใจจะลวงให้ทั้งคู่เข้าไปดูงู
แล้วเหมือนกับว่าจะยิงทั้งคู่ให้ตายเลยหรือเปล่า
เหมือนกับจะลวงทั้งคู่ไปแล้วก็จะยิงทิ้งเลยหรือเปล่า
เราไม่ตลกนะมาแบบเป็นหนี้แล้วแบบมาโทรทวงเราอะคือมีความรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยเราคือแบบเราเริ่มโมโหแล้วมันไม่ใช่แล้วแล้วหนูก็เริ่มแบบอ่าใส่เหมือนกัน
ตอนมาเอาก็ง่ายนะทำไมตอนเคลียร์ไม่เคลียร์ให้มันง่ายหน่อย
ก็คือเวลาโทรทวงหนี้เราก็ไม่สนุกเหมือนกันใช่ไหม
อยู่ดีรับโทรศัพท์คุณเจนจิรา กรมรัศวีค้างค่างวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคไงคะ ก็
อาจจะเป็นชนวนนึงตอนที่ก่อนที่จะเกิดเหตุอะ
สองวันนั้นเขาจะวนอยู่ในบ้านทั้งทั้งที่นานนานครั้งเขาจะมาครั้งหนึ่งเขาวน
ไม่เราไม่รู้ว่าเขาจะล่อ เราทั้งคู่หรือเปล่าก็คือเขาน้องเขาบอกว่าเนี่ย
เห็นงูเข้าไปในห้องมันเป็นห้องห้องเสื้อผ้า เห็นงูมันเข้าไป
ก็ไม่รู้ว่าเราแบบถ้าเราเข้าไปทั้งคู่สองคนแล้วเขาจะปิดประตูยิงเราหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจค่ะแต่เพราะเอิญว่าเราเราไม่เข้า
มันมันโหดร้ายไปป่ะบางครั้งก็คุยกันกับดีดีก็ได้
คือก็ไม่ได้มีปัญหากันตอนที่ออกไปอะก็คือไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยแบบ
ตอนมองหน้าพี่แบบไม่นึกสงสารพี่เขาบ้างเหรอ
ถ้าแบบตายไปอย่างนี้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กแล้วอะ
อืมก็เนี่ยพี่น้องนั่งรถกันไปสองคน
น้องลวงพี่ไปจะยิงทิ้ง เพื่อที่จะล้างหนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
ซึ่งเรื่องทางคดีนะคะตำรวจสพคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก็เร่งติดตามตัวน้องชายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
ทางญาติบอกว่าเดี๋ยวจะพาตัวน้องชายที่ก่อเหตุมามอบตัว
ตอนแรกบอกจะมาวันนี้ค่ะ
ก็รอกันจนถึงช่วงเย็นจนค่ำเนี่ยก็ยังไม่มานะ
ครับ ยังไร้วี่แววอยู่นะคะแล้วก็ที่พี่ชายรอดชีวิตมาได้
เอ่ยถึงนิดนึงขอบคุณพลเมืองดีนายพิสิทธิศรีบัวอ่อน
เขาขับรถผ่านไปแล้วก็เห็นพี่ชายคลานมาที่ถนน
เลือดเต็มตะโกนบอกผมถูกยิงเนี่ยเขาก็เลยช่วยได้
คือนี้ถ้าฆ่าพี่ชายได้จริงก็ไม่ใช่ว่าจะจบสิ้นปัญหาเรื่องหนี้แสนเจ็ดนะ
ก็กลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายใช่ไหม